เรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง
เมื่อสัตว์ตัวนี้อยากกลับบ้านด้วย
เสือดาวขึ้นรถแล้วจ้ะอุ้ยมันจะกัดอุ้ยมันกัด อุ้ย กัดเหรอ
มันกัดเล่นเลย โอ้ยมันกินแล้วเอามันออกไปด้วย โห อุ้ย ไหล นะครับ เจ้าหน้าที่ครับ

หมดแล้ว ไล่ลงแล้ว
น่ารักอะสงสัยคิดว่าตัวเองเป็นแมว

ขึ้นรถมาเหมือนแมวเหมือนแมวไหมคุณดูท่า

กำลัง เออกำลังจะรับเล็บแล้วนะ

เราก็จะสามารถขับรถเข้าไปใช่ไหม
แล้วก็ไปใกล้ชิดกับสัตว์ได้เลย
แต่อันนี้มันใกล้เกินปุ๋ยมุ้ย

ทางชาวเน็ตก็เลยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
จริงเจ้าของรถนี่โชคดีมากนะ
ได้สัมผัสกับน้องแบบใกล้ชิดมาก
บางคนก็เลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหมโชคดีจังเลยได้ใกล้ชิดสุด
บางคนบอกเอาน้องเข้ามาในรถเลยไหมล่ะ

คุณดูท่าเขาดิเขาคิดว่าตัวเองเป็นแมวอะ
แมวทำได้เสือก็ทำได้

น่ารักอะ โอ้ชอบอะ ไม่กล้าไม่กล้าสู้
บางคนยิ่งเหนือชั้นไปกว่านั้นในคอมเมนต์

เจ้าของก็เข้ามาตอบว่า
ว่า อะเก้าสองเจ็ดละกันค่ะ
คลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาพูดถึงเรื่องความเชื่อแต่อย่างใด

แต่อยากจะให้คุณผู้ชมดูความน่ารักของเจ้าเสือน้อยตัวนี้
ส่วนเรื่องโชคลาภปล่อยให้เป็นวิจารณญาณและความเชื่อ

ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามนั้นขึ้นมา

โอ้โหสวนสัตว์ที่นี่มีแต่คนรอต่อคิวจะมาให้เจ้าเสือตัวนี้กระโดดขึ้นรถ
แล้วก็แบบว่าผูกผ้าพันคอ

จะเป็นพญาเสือ

มันอาจจะคุ้นเคยกับการที่แบบอยู่ร่วมกับรถกับมนุษย์อะไรแบบนี้
แต่ก็สัตว์ก็คือสัตว์แหละเนาะ